อีกฝั่งหนึ่ง นะฮะ โอ้โหเราได้รับเกียรติ เราที่ นี่
พรรคเสรีรวมไทยฮะท่านครับเป็นไงบ้างครับ

รถมันติดนะ บางทีเจอซอยตันบ้างอะไรต่างๆต้องถอยแล้วถอยกันอีกเลยนะครับ
ท่านครับนโยบายที่จะ จูงใจคนกรุงเทพให้มาเลือกพรรคเสรีรวมไทยเนี่ยท่านเน้นเรื่องอะไรฮะ
จริงแล้วนโยบายเราที่ โฆษณาหาเสียงมันมีสิบสี่ด้านด้วยกันนะครับมันดีทั้งหมดนะดีทั้งหมด
ถ้าจะเน้นนโยบายก็เรื่องจัดที่ดินที่อยู่อาศัยที่ทำกินให้ประชาชนนะนโยบายเรื่องปราบทุจริตปราบยาเสพติดอะไรต่างๆนะ นะครับ

คำถามสุดท้ายสำหรับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะครับท่านครับ เราไม่มีเรื่องของฐานเสียงในกรุงเทพมหานคร
เราจะทำยังไงให้คนกรุงเทพเลือกเสรีรวมไทยฮะ

ยืนยันว่าเรื่องของการปราบปรามทุจริตนะครับ
จะเป็นนโยบายที่ชูสำหรับการเลือกตั้ง